เราโพสต์ไปแล้วนะคะก็มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเราเป็นแบบเยอะมากนะคะในเวลาที่ไม่นานเราต้องการ ต้องการคลิป ใครที่มีคลิปนะคะวันนั้นนะที่ที่เกิดเหตุเพราะเราเนี่ยไม่เห็นจริงๆเราไม่เห็นเราดูตามคลิปกล้องวงจรปิดเท่านั้นเองนะคะเราก็วอนที่ที่เราโพสต์ไปเราวอนเราวอนอยากให้ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือผ่านผ่านมาในในช่วงนั้นเกิดมี
มีกล้องวงจรปิดก็ก็ขอขอรายละเอียดตรงนั้นนะคะตามที่เราโพสต์มีรถเก๋งคันหนึ่งที่แวะเข้าไปตามคลิปนะคะในปั๊มนะคะตอนนี้ น้องเขาก็มีเจตนารมณ์นะคะมีเจตนารมณ์แล้วก็มา แจ้งความบริสุทธิ์นะคะแสดงความบริสุทธิ์กับพนักงานสอบสวนเบื้องต้นแล้วนะคะตอนนี้คือที่เราโพสต์เราไม่ได้ระบุว่าใครเป็นคนเหยียบคนชน หลานของเรานะคะตอนนี้เรา
ยังพยายามนะคะพยายามที่จะหาข้อมูลให้พนักงานสอบสวนเขาเท่านั้นนะคะ พอเข้ามาใกล้เสร็จปุ๊บก็คือผมจะเห็นร่าง ร่างคนที่นอนอยู่กลางถนน ร่างคนกลางถนนแล้วก็คือ ไม่ได้แตะเบรกอะไรเลยผมก็หักหลบขวาหักหลบขวาเข้าเลนในไปเลยเข้าเข้าเลนอ่าตรงเส้นเส้นเส้นเส้นที่อ่า เขตพื้นที่ปลอดภัยแต่ที่ไอ้เส้น
สีเหลืองอยู่ตรงกลางถนน พอไปเสร็จปุ๊บเหมือนประมาณแบบเราคล้ายๆแบบว่าเราเหยียบอะไรเหยียบก้อนหินนะพี่ก๊อบแก๊บอ่า ประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนมีเศษอะไรกระเด็นอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นมันมืดครับไม่ไม่ไม่สังเกตไม่ เห็น อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะครับถ้าดูถ้าดูเท่าข้างนอกไม่ไม่เยอะ ไม่เยอะเพราะว่ามันจะมีแค่อ่าที่ ที่ติดมันเลย เป็นเป็นคล้ายๆรอยวงกลมที่ติดอยู่ตรงตรงล้อตรงขอบล้อตรงขอบยางล้อครับ
ให้กระจ่างก่อนอย่าเพิ่งตัดสินอะไรมาก
เป็นภาพที่ได้จากปั๊มน้ำมันที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุที่มีรถชนกัน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งนะคะ
ผู้ที่เสียชีวิตนั้นเป็นหลานชายของคนที่เรากำลังจะคุยด้วย
คุณอาไม่ใช่คุณอาแท้นะคะแต่ว่าก็ช่วยครอบครัวของของหลานคนนี้แหละในการตามหา
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยหลานชายเสียชีวิตนะคะอายุสิบแปดปีตามข่าวนะคะ
ก็หาว่าเอ๊ะตกลงแล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมีรถที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุกี่คัน
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นคลิปที่เบื้องต้นเบื้องต้นเหมือนจะเข้าใจไปว่ารถคันนี้เกี่ยวไหม
ที่ทำให้มีคนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่งบาดเจ็บแต่ว่าเจ้าตัวนะคะ
คนที่ขับรถวันนั้นคือเป็นผู้ชายท่านหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงอีกคนนึง
ก็มาพบตำรวจแล้วเรียบร้อยให้ตรวจสภาพรถให้ปากคำแล้วเรียบร้อย
เพียงแต่ว่าคุณอาบอกว่าไม่เป็นไรยังไงยังขอทวงถามถามหา
ต่อไปอีกว่าตกลงแล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
แล้วเกี่ยวข้องกันแค่ไหน วันนี้เราไล่เรียงคุยทุกท่านเลยนะคะ
เว้นแต่ตำรวจยังไม่ยังไม่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
ขอรวบรวมข้อมูลก่อนท่านแรกเราจะคุยกับคนที่โพสต์กล้องวงจรปิดนี้
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนในจังหวัดนะคะ
บอกว่าถ้าใครมีคลิปใครมีหลักฐานใครมีเบาะแส
ก็ขอให้ติดต่อไปคือคุณนงรักคำแสนราช
คุณอานงรักสวัสดีค่ะ

คุณอาดิฉันสรุปถูกไหมว่าเอาตอนนี้เบื้องต้น
คือยังไม่สามารถสรุปได้ว่ารถคันสีขาวในคลิปวิดีโอ
เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่หลานชายกับเพื่อนของหลานชาย ประสบ

ค่ะค่ะยังไม่ได้สรุปได้ค่ะ
ยังไม่สรุปค่ะเพราะว่าตามที่เราไปดูคลิปมา
มีรถหลายคันที่ผ่านตรงนั้น ค่ะ อ่า
แต่บังเอิญมีรถน้องคนนี้เขาแวะเข้ามาในปั๊มในช่วงเวลานั้น

แล้วก็มาซื้อน้ำที่เซเว่นแล้วมาล้างล้อค่ะ
เราก็ไปขอความอนุเคราะห์ค่ะจาก ปั๊มน้ำมันดูกล้องวงจรปิดค่ะ

มีคันนี้คันเดียวเลยใช่ไหมคะ
ที่ดูแวะเข้ามาในช่วงนั้นมีสามคันค่ะ

อ่า สองคันนั้นเขาไม่มีที่อะไรนะ
ไปซื้อน้ำหรือว่ามามีลงมาดูรถอะไรประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะที่คุณอาบอกว่ามีทั้งหมดสามคันคือเทียบจากเวลาช่วงเดียวกันใช่ไหมคะ

เดี๋ยวแปลว่าทุกคันที่คุณอาบอกว่าอยู่ในช่วงเดียวกันคือทุกคันรวมสามคันที่ว่านี้ต้องผ่านจุดที่เกิดอุบัติเหตุแน่ๆ

แล้วเราเราได้ติดต่อไปที่อีกสองคันด้วยไหมคะ
ยังนี้ยังไม่ได้ติดต่อค่ะ
พยายามรอกล้องวงจรปิดว่าใครมีในช่วงนั้นขอหน่อยได้ไหม ค่ะประมาณนี้ค่ะ อืม
อีกสองคันนี้เนี่ยเข้ามาก่อนหรือหลังรถคันสีขาวคะ

แล้วก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีการติดต่อเข้ามาหรือว่าไม่สามารถหาเบาะแสเพื่อติดต่อไปได้นะคะ

ภาพที่คุณอาได้จนถึงตอนนี้ที่บอกว่าสามคันเนี่ยก็คือจากกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันล้วน

คุณอาถนนสายนั้นนี่ถ้าเอาตามข่าวเนี่ยนะคะที่คุณอาเขียนเอาไว้เนี่ยนะคะ
ถนนชื่อว่าถนนแจ้งสนิทกิโลเมตรที่

ซึ่งถนนเส้นนี้คุณอาลองอธิบายให้ฟังหน่อย
ก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะมันเป็นเนินค่ะ

ค่ะแล้วก็ลงเนินมาก็ สักพักก็มี เจอที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เอ่อรถของหลักจ้ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะช่วงนั้นเป็นเลยอะไรนะคะ
ไฟฟ้าของเขื่องในค่ะช่วงนั้นค่ะ
อ่า คือตรงตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ลงเนินมาแล้วเกิดเลยเหรอคะ?

ลงเนินมาสักพักห่างกันสักประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบเมตรได้ค่ะประมาณนั้น
เลยเนินลงมาประมาณสามสิบสี่สิบเมตร
ถนนเนี่ยมันเป็นสวนเลนกันสี่ทั้งหมดสี่เลนใช่ไหมคะ

แล้วก็ ตรงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเป็นเลนชิดขวาหรือชิดซ้ายคะ

ก็คือวิ่งใกล้ใกล้วิ่งใกล้ใกล้ทางข้างนะคะ
ลักษณะการเกิดเหตุเท่าที่บอกได้จากสภาพรถของหลานชายเนี่ย
ลักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบไหนคะคุณอา

เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนหลานหลานเป็นคนนั่งอ่า
ทีนี้ลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยคือถูกชนเข้าตรงไหนบ้างคะคุณอา
คือรถดูที่เกิดเหตุเหมือนรถเสียหลักค่ะ
รถเสียหลักแล้วก็มีรอยเบรกยาว
แล้วก็เสียหลักลงข้างถนน
ชนท่อค่ะท่อระบายน้ำ
แล้วก็พลิก คว่ำค่ะอืม

เพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันค่ะ
เอาเท่าที่คุณอาไปตามเรื่องแล้วตำรวจบอกได้
เบื้องต้นเนี่ยคือน่าจะเกิดจากการที่รถเสียหลัก
ชนชนท่อข้างทางแล้วก็พลิกคว่ำใช่ไหมคะ

ตามข่าวเนี่ยคือทั้งสองคนเนี่ยร่างเนี่ยหลุดออกจากรถเหรอคะ
ใช่ค่ะร่างหลุดออกจากรถด้านขวามือของคนขับทั้งสองเลยค่ะ
กระจกด้านขวาแตกค่ะ
เหมือนกับกระจกแตกก็เลยพุ่งออกทางกระจกทั้งคู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
โดยไม่ไม่น่าจะมีรถคันไหนที่มา
เอาเบื้องต้นก่อนยังไม่พูดถึงชนซ้ำนะคะ

ไม่น่าจะชนกับรถคันไหนทำให้เกิดเหตุนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะเพราะว่าตอนนี้
ที่เกิดเหตุแล้วก็ถ่ายรูปไว้นั้นมันมี
รถหรือเปล่าคะที่ข้างหน้ารถ ดูเหมือนเป็นรถเก๋งสีขาว ค่ะ
ชิ้นที่หล่นอยู่ตรงนั้นค่ะ
ไม่ทราบว่ามันเกิดเหตุแล้วเขามาซ้ำ
หรือว่ามันยังไงค่ะ
สเกิร์ตรถสีขาว
หล่นอยู่สองสามชิ้นที่เราเห็นตามภาพอะเนาะ

อันนี้ตำรวจไปเก็บหรือว่าใคร
ใครไปถึงที่ตรงนั้นก่อนกันคะคุณอา
ก็มีพยานข้างที่เกิดเหตุค่ะ
เป็นพยานบุคคลสักสองสามคนอยู่ค่ะ

แล้วก็พนักงานตำรวจเขาจะเข้ามาค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่เราเห็นเนี่ย
มาแค่เหยียบร่างซ้ำ
หรือว่ามาแล้วชนกันจนทำให้เกิดเหตุ
ยังค่ะยังค่ะยังไม่สรุปเลยค่ะ

รอยที่เราเห็นเป็นสีคล้ายสีส้มนั้นน่ะคือรอยเลือดป่ะคะ

หลานชายของคุณอาเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ในขณะที่เพื่อนของหลานชายซึ่งเป็นคนขับรถที่ว่านี้เนี่ย
บาดเจ็บ ตอนนี้น่าจะน่าจะยังอยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
คนที่บาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
แล้วคุณอาได้เจอหรือว่าได้คุยยังคะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเจ็ดมกราคมใช่ไหมคุณอา

ยังเลยค่ะยังไม่พบตัวน้องเลยค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยน่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่าจะยังจำได้

อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะก็ได้ยินที่พูดกันมาว่า
กระทบกระเทือนสมองหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ

อ่าทีนี้กลับมาที่อุบัติเหตุเนี่ยนะคะ

ลักษณะของรถ ที่หลานชายนั่งมาเนี่ย

เสียหลักดึงเบรกเหมือนเหมือนเบรกมือยาวค่ะ
มันมีรอยอยู่กลางถนนอยู่เลยค่ะ
แล้วตัวรถตอนที่ไปมาเชิญค่ะ
ก็รถก็เสียหลักแบบตะแคงค่ะ

ยังอยู่บนพื้นถนนหรือว่าลงไปข้างทางแล้วคะ
อยู่ข้างทางค่ะเลนของมอไซค์ค่ะ

เด็กทั้งสองคนเนี่ยตกออกมาทางขวาของรถใช่ไหมคะ
โดยที่ตำแหน่งที่เขาตกเนี่ยอยู่เลนซ้ายมือหรือหรือเหวี่ยงไปขนาดไปอยู่เลนขวาคะ
น้องคนบาดเจ็บค่ะอยู่ใกล้กับเลนมอไซค์
ค่ะห่างจากรถไม่เยอะมากค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้น้องเอหลานเนี่ยค่ะ ตกฝั่งขวา
ค่ะอ่ามาอยู่กลางเลนของรถยนต์อ่า
อ่าที่เลนเลนวิ่งซ้ายนี่แหละค่ะ แต่เป็นช่วงกลางของสองเลนนะคะ
อยู่ตรงเส้นแบ่งของสองเลนใช่ไหมคะประมาณนั้น
สองเลนค่ะสีขาวอะค่ะไม่ใช่สีเหลือง อ่า ค่ะ เอ่อ
คุณอาทางทางบ้านเนี่ยนะคะหลังจากที่ รับศพ แล้วเนี่ย
ได้ถามคุณหมอหรือว่ามีการชนสูตรมีการบอกสาเหตุการตายเบื้องต้นไหมคะ
ว่าบาดแผลตรงไหนที่ทำให้เขาเสียชีวิตคะ ตอนนี้ตามที่คุณหมอแจ้งมานะคะ
ก็น้องกระโหลกศีรษะแตกแบบละเอียดเลยอะค่ะ อืม
แล้วก็กลางตัวก็รถเหยียบค่ะตามภาพเลยค่ะอืม

อย่างละเอียดนะคะคุณอาแต่ทีนี้ที่ที่บอกว่าสาเหตุการตายเนี่ย
คือจากที่กระโหลกศีรษะแตกใช่ไหมคะ ค่ะ หรือหรือว่าสาเหตุการตาย
ในเอกสารว่าอะไรคะคุณอา อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ
เพราะเพราะว่าอยู่กับผู้ปกครองค่ะ ค่ะ อืม แต่ว่าแต่ว่าที่ที่ทราบสภาพของศพ
ก็คือว่ากระโหลกแตกแล้วก็ตัวเนี่ยโดนรถเหยียบใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณอาที่ถามแบบนี้ว่า คุณหมอบอกไหมว่าที่สาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิต
คือหมดลมเนี่ยมันน่าจะมาจากแผลลักษณะไหน
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าคือโดนกระแทกตั้งแต่แรกแล้วไปเลย
หรือว่าคืออาจจะยังมีชีวิตใช่ไหมคะอาจจะแค่บาดเจ็บแล้วโดนซ้ำ
เพราะอันนี้มันอาจจะบอกลักษณะคดีที่ต่างกันไปได้
ซึ่งคุณอายังไม่แน่ใจถูกไหมคะ ใช่ค่ะยังไม่แน่ใจเลยค่ะ
อ่าทีนี้ลักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบนี้เอ่อ
ตอนตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งพยานบอกไหมว่า
เอ่อตอนที่เกิดเหตุแล้วมีรถคันไหนจอด หรือชะลอหรือลงมาดูไหมคะ
ตามที่พยานบุคคลที่อยู่ข้างข้างที่เกิดเหตุนะคะ อ่า
มีกล้องวงจรปิดที่ ร้านข้างๆอะค่ะ สังเกตได้ว่า
มันมีรถเสียหลักแกก็ได้ยินเสียงว่ามันเบรกอี๊ดแกก็เลยวิ่งออกมาดู
เป็นบุคคลคนแรกค่ะแล้วทีนี้มันก็มีรถสวนมา
หลายคันแกก็พยายามใช้ไฟฉายแบบโบกๆว่า
เออตอนนี้รถอุบัติเหตุนะเบาๆหน่อย ค่ะ อ่า
แต่รถแต่ละคันเขาก็ไม่มีคันเบรกเลยอะค่ะ อืม
คนคนที่ออกมา
ตอนที่ได้ยินเสียงอุบัติเหตุแล้วเนี่ยออกมาจาก บ้านที่อยู่ถนนฝั่งเดียวกับที่
รถของหลานขับมาใช่ไหมคะ อ่าเพราะ เออแล้วเวลาเขาโบกเขาก็คือโบกรถทางเดียวกันกลับไป ใช่เลยค่ะ
ฝั่งเดียวกับที่หลานจะไปใช่ไหมคะ ค่ะฝั่งเดียวกันค่ะซ้ายมือค่ะ อ่า
ซึ่งกล้องวงจรปิดที่คุณอาพูดถึงเนี่ยคือมันมีกล้องวงจรปิดชัดไหมคะ
อันนั้นมันไม่ชัดค่ะมันเห็นแค่ว่ารถมันผ่านมาเป็นไฟในช่วงนั้นน่ะ
เป็นกลุ่มค่ะเป็นกลุ่มสามสี่คัน ค่ะเท่านั้นเอง
จับได้แค่ว่ามีไฟหน้ารถใช่ไหมคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่ม
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยชัดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะตรงนั้นมันมืดค่ะ
มันมืดมาก ค่ะ วอน วอนให้แบบ ชาวเน็ตช่วยหากล้องวงจรปิดที่ อ่า คุณคุณอาอ่าเชิญค่ะ
รถที่ผ่านมาวันนั้นกล้องหน้ารถค่ะใครมีก็ได้ค่ะขอความ อนุเคราะห์หน่อย อ่าค่ะ
ค่ะเพราะว่า สงสารน้องจริงๆอะค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าใจ เข้าใจ คุณคุณอา
ถนนเส้นนี้คุณอาใช้เองด้วยไหมคะ ก็ใช้บ่อยเหมือนกันค่ะ
ถนนเส้นนี้เป็น เอ่อถ้าตามข่าวเนี่ยเป็นถนนเส้นที่ค่อนข้างมืด
ไฟถนนไม่ค่อยมีอันนี้ถูกต้องป่ะคะ ใช่ค่ะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ที่เกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรคือมันมันทางตรงยาวรถขับเร็ว
หรือว่ามันมืดเลยชนกันคะ ทั้งมืดทั้งตรงค่ะตรงนั้น
ตรงยาวมากไหมเส้นนี้ ก็ยาวนะคะ ยาวนะ
ช่วงนั้นมันจะเส้นตรงยาว แล้วคำว่าคำว่ามืดนี่คือไฟ
ไฟถนนระยะมันสักประมาณเท่าไหร่คะเสาต่อเสาเนี่ยค่ะ
ช่วงนั้นไม่มีไฟเลยค่ะ มันไม่มีไฟเลยค่ะ
ช่วงนั้นค่ะ บ้านคนอยู่ข้างๆถนนบริเวณนั้นเยอะไหมคะ
ไม่ค่ะห่างค่ะ ดูได้ถึงสามถึงสี่หลังประมาณนั้นเองค่ะ
ถ้าไม่มีไฟถนนหรือว่ามีแบบห่างกันมาก
นี่กล้องวงจรปิดนี่แทบหาไม่ได้เลยป่ะคะหมายถึงเฉพาะตรงเส้นนั้นน่ะนะ
ค่ะ อืม อย่างถ้าสมมุติเราดูในภาพข่าวเนี่ย
บ้านของชาวบ้านบริเวณนั้นก็จะแหมห่างนะคะห่างมากเลยแหละ
ห่างค่ะ แล้วคุณอาได้ไปขอกล้องวงจรปิดจากพื้น
เอางี้นะคะถ้านับจากจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ใกล้ที่สุดเนี่ย
เจอกล้องวงจรปิดตัวอื่นนอกเหนือจากที่ปั๊มไหมคะ ได้ลองหายังคะ
มีค่ะประสานงานไปเหมือนกันค่ะ อ่าซึ่งไกลจากจุดเกิดเหตุเยอะไหมคะ
ตรงที่ไอ้พยานคนแรกเราวิ่งออกมาเนี่ย
ก็เห็นเป็นรถวิ่งเป็นกลุ่มก็เท่านั้นค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็กล้องที่ ปั๊มปตทค่ะ
แล้วก็กล้องที่สถานีตำรวจค่ะ ตามสี่แยกที่เราดูว่า
เกิดเหตุแล้วมีรถคันไหนวิ่งผ่านมาไหมในช่วงนั้นค่ะ
มีกล้องของร้านขายของของพยานใช่ไหมคะค่ะตัวหนึ่ง
แล้วก็ไปเจอที่ปั๊มปอตทเนี่ยที่เป็นข่าวอีกตัวหนึ่งแต่ว่า เอ่อ ค่ะ
ที่ที่ปั๊มเนี่ยนะคะมันมีกล้องที่อยู่ด้านหน้าที่ส่องไปทางถนนไหมคะ
หรือมีเฉพาะกล้องที่ส่องอยู่ในปั๊มคะ มันมีกล้องด้านหน้าค่ะ
แต่ว่ามันไม่ชัดมากเห็นแค่ข้างรถค่ะ แต่มันมันมันพอจะมองเห็นไหมว่าเป็นรถสีอะไร
เป็นรถยนต์เป็นรถกระบะอะไรอย่างนี้มันมันพอเห็นไหมคะ?
พอเห็นค่ะพอเห็นค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นก็จะอาจจะได้กล้องวงจรปิดของปั๊มอีกตัวหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าเราไม่เห็นป้ายทะเบียนค่ะ แล้วอืมแล้วถัดไปเนี่ย
ก็จะเจอสี่แยกซึ่งมีป้อมตำรวจอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะเป็นกล้องของตำรวจค่ะ
กล้องอ๋ออ๋อ ซึ่งอันนี้ตำรวจท่านไปเอามายังคะ กล้องของตำรวจค่ะ
ตำรวจเขิงนายไปเอามายังคะ มีพร้อมหมดแล้วค่ะ แล้วมันเห็นไหมคุณอา
มันก็เห็นเฉพาะเป็นตัวรถอะค่ะว่าวิ่งผ่านแต่ว่า ป้ายทะเบียนมันไม่เห็นนะคะ
มันกลางคืนด้วยอะไฟสะท้อนนะคะ อ่าแล้วมันพอเห็นไหมว่าเป็นรถ
เป็นรถยนต์กระบะสีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เห็นค่ะเห็นค่ะ
อืมก็อาจจะแคบลงแล้วมั้งคะคุณอาตำรวจว่ายังไงบ้างอะคะ
ก็ช่วยกันพยายามอยู่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาแบบช่วยเราตลอดเลยค่ะ
พนักงานสอบสวนก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำกันค่ะ คุณอาซึ่งถ้าสมมติ
นับแบบนี้นะกล้องสามตัวที่คุณอาพูดถึงนะคะ
ที่ร้านขายของของพยานถัดไปคือกล้องด้านหน้าของปั๊มปตท.
ถัดไปคือกล้องของตำรวจเองเนี่ยสามตัวนี้เรียงกันเนี่ย
ถนนยังเป็นทางตรงอยู่ไม่มีแยกไปทางไหนเลยใช่ไหมคะ
มันมีแยกอยู่เส้นหนึ่งค่ะเลยปั๊มปอตทไป
ก่อนถึงกล้องของตำรวจ ค่ะ ตรงนั้นก็สามแยก
ตรงนั้นก็มีกล้องเหมือนกันค่ะแต่ว่าเห็นรถ ว่าเป็นรถเก๋งสีขาว
แวะตรงนั้นคันหนึ่ง ค่ะ ก็พอเราเราได้อยู่ค่ะ อืม แต่แต่ คนละเก๋งแต่
แต่คนละเก๋งขาวกับที่ปตทใช่ไหมคะ คนละคันค่ะ อืมเอ๊ะ
คุณอาถ้าฟังจากคุณอาแบบนี้เท่าที่เล่าเรื่องมาทั้งหมดนี่มันมันไม่ได้ยากเกินไปนะคะ
ทั้งกล้องสามหรืออาจจะรวมสี่ตัวด้วยก็ได้
ตรงสามแยกก่อนจะถึงตัวที่คุณอาบอกว่าของตำรวจเนี่ยนะคะ
แล้วก็รวมถึง ลักษณะของรถเนี่ยมันมันไม่ได้มากจนแทบจะ
แทบจะแบบจับกลุ่มไม่ได้ว่าควรจะไปตามกี่คันถูกไหม ค่ะค่ะ
แล้วคุณเอ่อเรื่องนี้เกิดสิบเจ็ดมกรานะคุณอา ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วไป ไปตามความคืบหน้าล่าสุดวันไหนคะคุณอา
วันนี้เพิ่งมาถึงบ้านค่ะ อ่าทางตำรวจท่านบอกไหมคะ
ว่าจากที่รวบรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยพอจะต้องตามหารถทั้งหมดกี่คัน
ก็ประมาณสามถึงสี่คันค่ะ สามถึงสี่คันโดยหนึ่งคันคือคันที่เป็นข่าวนี้เนี่ย
ไปแล้วไปพบตำรวจแล้ว อ่าก็จะเหลืออีกประมาณสองหรือสามคัน ใช่ค่ะ
ค่ะ อืมเอ่อคุณคุณอาตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าสมมุติใคร
ใครก็แล้วแต่มีหลักฐานใดเนี่ยนะคะให้ส่งไปที่เฟซบุ๊คของคุณอาเหรอคะ
ใช่ค่ะได้เลยค่ะตอนนี้แบบขอความอนุเคราะห์ทุกส่วนเลยค่ะ
ใครที่พบเห็น หรือว่าเหตุการณ์ก็ขอส่งรายละเอียดมาเลยได้เลยค่ะ
อ่าคุณอาใช้เฟซบุ๊คชื่อนงรักเลยนะคะคุณผู้ชม อ่า ใช่เลยค่ะ
นงแล้วก็เว้นวักแล้วก็รักนะคะ อ่า คุณคุณอาวันนี้เนี่ยนะคะ ใช่ ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในคลิปที่เป็นคนขับรถสีขาวเนี่ยเขาไปพบตำรวจ
คุณคุณอาได้อยู่ด้วยตอนที่เขาไปพบตำรวจไหมคะ ได้คุยค่ะได้อยู่ด้วยค่ะ
คุยกันความอืมยังไงคะ แต่ตอนที่พนักงานสอบสวนเขาสอบสวนเราไม่ได้เข้าไปค่ะ
แต่ได้คุยกับน้องเป็นการเบื้องต้นค่ะ อ่าซึ่งเขา เขาเล่าว่ายังไงบ้างคะ ก็ตามที่เขาเล่าบอกว่าขึ้นเนินมาค่ะ ก็มาเจอ มันเหมือนรถอุบัติเหตุมีคนนอนอยู่กลางถนนอะไรประมาณ อ่า
แล้วแล้วก็ว่ารถมีคนเหยียบไปก่อนอะไรประมาณนี้น้องเขาเละแล้วอะไรประมาณนี้ส่วนหัว
ที่เขาพูดให้ฟังอะค่ะ แล้วก็ ค่ะ
เขาก็เห็นอย่างนั้นเขามันกระชั้นชิดเขาก็หักหลบ
อันนี้ไม่ทราบว่าเขาหลบทันหรือไม่ทันอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วได้เขาได้พูดเขาได้พูดไหมคะว่าทำไมถึงเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วเข้าปั๊มไปทำอะไร
คือตอนนั้นเขาบอกว่ามีความรู้สึกว่าเหยียบอะไรก็แก๊บสักอย่าง อะไรขาว ค่ะ
เขาก็เลยว่าติดใจตรงนั้นอยากไปดูให้มันชัดเจนที่ปั๊มค่ะ
ตอนที่เข้าไปในปั๊มเนี่ยคือเขาเท่าที่เขาบอกคุณอานะคะคิดไหมว่าเหยียบ เอ่อเหยียบ
ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนหรือว่าร่างคนก็แล้วแต่ตอนนั้นเขาคิดอยู่แล้วไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ทราบน้องเขาเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบน้องเขาเหมือนกัน
แต่ที่เขาพูดเขาก็บอกว่าเขาเหยียบอะไรขาว
คุณอาทางตำรวจได้บอกไหมคะว่าอันนี้ขออนุญาตถามนะคะ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคดีคือว่าได้ได้ตรวจสอบเพื่อนของหลานชายไหมว่า
หลับในหรือดื่มมาหรือเปล่าหรือวูบหรือเป็นยังไง
อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่ทราบเลย
พนักงานสอบสวนเขาสอบสวนไปถึงไหนแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณอาเดี๋ยวเราวางสายจากคุณอาเสร็จนะคะ
ช่วงหน้าเราจะคุยกับน้องที่ขับรถเก๋งสีขาวที่ว่านี้
ที่ไปพบตำรวจนะคะแล้วเดี๋ยวจะฟังเขาอีกเสียงหนึ่งนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ
แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าหรือไม่คืบหน้าอย่างไรก็แล้วแต่
อาจจะได้ติดต่อกันอีกครั้งนะคะคุณอา

ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับคุณบอล
ซึ่งเป็นคนขับรถเก่งสีขาวที่เราเห็นว่าไปจอดรถนะคะ
แล้วก็เอาน้ำมาราดที่รถตัวเองในปั๊มน้ำมันตรงนั้นสักครู่ค่ะ

ก็คือคุณบอลนะขอใช้ชื่อนี้นะคะคุณผู้ชม
เพราะคุณบอลเองก็โดนก็โดนตัดสินไปแล้วเหมือนกันนะคะ
เจ้าตัวก็ไม่สบายใจนะคุณบอลสวัสดี

ค่ะคุณบอลวันนี้คุณบอลเข้าไปหาตำรวจครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ

คุณบอลเข้าไปหาเพราะว่าเห็นข่าวหรือว่าตำรวจส่งหมายเรียกคะ
เห็นข่าวจากโซเชียลครับพี่
ทีนี้คุณบอลช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ว่าเอาเท่าที่เราจำได้วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ก็ผมขับรถมุ่งหน้าเข้าอุบลนะครับอุบลราชธานี

นะครับคือก็คือถึงตรงที่ก่อนถึงเกิดเหตุมันจะมีเนินนะครับ

ครับก็ผมก็ขึ้นเนินไป

ก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรก็เหมือนประมาณแบบว่าเหมือนคนอยู่ข้างทางทั่วไปครับ

พอเข้าไปถึงใกล้ที่เกิดเหตุปุ๊บผมมีความรู้สึกว่าผมอยู่เลนสองนะพี่เลนเลน
แล้วเหมือนประมาณเหยียบเหยียบอะไรสักอย่าง เหยียบอะไรสักอย่างแล้วมือไอ้พอเข้าไปถึงปุ๊บมันจะเห็น เหมือนคล้ายๆร่างคนนะครับพี่
พอเห็นร่างปุ๊บผมก็หักหลบเลย อ่า ครับ พอผมหักหักหักหลบคือ
ขวาหักขวาออกเลนออกออกเลนนอกที่ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ใช่ครับเลนสวน อ่าเลนสวนอ่า
แล้วก็ทีนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าพอหักออกเสร็จปุ๊บก็คือ
ก็คือตกใจครับ ก็คือตกใจก็ขับเหมือนประมาณขับชะลอ ค่ะ
ชะลอเฮ้ยเหยียบอะไรหรือเปล่าวะก็ไม่ได้เหยียบเหมือนไม่ได้ชนอะไรทั้งสิ้น
ครับแล้วทีนี้ก็เหมือนประมาณแบบคือไม่มั่นใจ
ก็คือถ้าจะจอดตรงนั้นมันก็มืดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจคือแวะแวะแวะเข้าปั๊ม ค่ะ
แต่ก็คือเหมือนมีคนคือมีคนนั่งมาด้วยก็เหมือนจะเข้าห้องน้ำด้วยอะไรประมาณนี้
ก็พากันตกใจครับ ครับก็เลยแวะปรับเข้าปั๊มไปไปไป ค่ะ
เหมือนไปตรวจสอบดูว่ารถเราโดนอะไรไหม เราเหยียบอะไรไปหรือเปล่า
อะไรประมาณเนี้ยครับ ซึ่งลงไปดูแล้วมันเหมือนเหมือนมีเศษอะไรขาวๆที่ติดอยู่ อืม
ใต้ท้องรถอยู่ฝั่งซ้ายที่ผมตามตามคลิปที่ผมมองดูครับพี่ ครับ ค่ะ
ติดติดอยู่ใต้ท้องรถหรือติดอยู่ที่ล้อรถ อ่าล้อล้อรถอ่า
ไม่น่าจะมีเท่าไหร่นะพี่เพราะว่าเหมือนคล้ายเหมือนมีวงแดงอยู่
แต่ผมไม่ทราบว่าจะเป็นเลือดอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
ไม่แน่ใจเพราะ ว่าก็ดูไม่ชัดเท่าไหร่แต่ไอ้ถัดมาจากบังโคลนรถนะพี่ ค่ะ
ตรงที่มันติดคล้ายคล้ายตรงใต้ท้องไม่ใช่ตรงใต้ท้องเอ่อ
รถเยอะนะพี่ก็ คือตรงสันสันนะครับสันที่ใกล้ๆติดประตูรถนะครับ ค่ะ
มันจะมีเศษอะไรขาวขาวติดอยู่เหมือนหยดอะไรสักอย่างอ่า
ผมก็เลยให้น้องผู้หญิงเนี่ยคนนี้คือเข้าไปซื้อน้ำ
มามามาสาดเข้าไปดูเหมือนประมาณว่ามันจะหลุดไหมอะไรประมาณเนี้ย อืม
แต่มันก็ไม่ได้หลุดอะไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้ถูไม่ได้อะไรเลยก็สาดดูเฉยว่า
แค่สงสัยว่าเราเหยียบอะไรมาหรือเปล่าคือตกใจนะครับ ค่ะ
คุณคุณบอลตอนตอนที่ผ่านจุดที่เกิดเหตุนะคะเราขอกลับไปทีละละช็อตนะ
ปกติคุณบอลใช้ใช้เส้นทางนี้ประจำไหมคะ อ่าใช้ประจำ ประจำครับ
ครับ รถวิ่งเร็วไหม รถรถผมที่ขับนะอยู่ตอนนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะหมายถึงว่ารถที่ใช้เส้นนี้ส่วนใหญ่วิ่งเร็วไหมคะ อ๋อก็เร็วครับ
ประมาณเร็วเร็วมีเร็ว มันมันเป็นทางตรงที่ที่ที่ยาวต่อตรงกันแค่ไหนอะ
คุณบอลพอจะบอกได้ไหมเป็นกิโลไหมคะ เอ่อตรงกันเป็นกิโลครับ
แล้วเนินเนินอะมันมีเยอะไหมคะถนนเส้นนี้ค่ะ เนินเนินตรงนี้ก็คือ
มันจะเป็นเนินตรงนี้ที่คือที่ใหญ่ที่สุดอะครับ
คือที่เป็นเนินก็คือเขาเรียกว่าเป็นเนินคล้ายแบบเนินเนินป่า
ที่มันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นคล้ายๆป่าข้างข้างทาง อ่า
ครับ สูงไหมคะเนินที่ว่านี้อะ อืมถ้ามองไกลๆถ้ามองไกลๆจะสูง
จะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับก็ คือเหมือนประมาณแบบว่ามอง ค่ะ
คือรถรถมาด้านหน้าสักประมาณหนึ่งกิโลหรือว่าประมาณห้าร้อยเมตรก็เกือบเกือบจะไม่มองกันไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ย อ่า
คุณบอลทีนี้พอเราลงจากเนินแล้วเนี่ยนะคะคือเอาจากที่เรากะจากสายตาเนี่ย
พอนับจากลงจากเนินนะหรือว่าอยู่บนเนินก็แล้วแต่แวบแรกที่เราเห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย
คุณคุณบอลเห็นตรงไหน แวบแรกที่แปลกก็คือไฟไฟคนสองสองข้างทางนะครับ
คือเหมือนประมาณแวบแต่มันไม่ใช่แสงใหญ่นะครับ อ่า ค่ะ
มันเป็นมันเป็นคำว่าแวบนี่คือโทษนะคะเขาใช้ไฟฉายหรือว่ามันมันมีกระบองหรือมันมียังไง
เอ่ออันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกระบองหรือเปล่าแต่เพียงแต่ว่าที่คือถ้าแสงเล็กขนาดนั้นอาจจะเป็นแสงจากกล้องโทรศัพท์ก็ก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ลักษณะที่เราเห็นนี่คือเปิดปิดเปิดปิดให้มันกระพริบหรือว่าเปิดแล้วโบกไปโบกมา
โบกโบกไปโบกมาครับโบกไปโบกมา อ่าโดยโดยไฟที่เราเห็นเนี่ยมาอยู่ในเลนที่รถวิ่งหรือว่าอยู่ข้างทางคะ
อยู่ข้างทางครับ ใช่ฮะ อยู่ข้างทางอ่า ทีนี้พอเราเห็นไฟแวบเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาใกล้อีกแค่ไหนคะ
คุณบอลที่กว่าจะเห็นว่ามันมีอะไรสักอย่างอยู่กลางถนนนะคะ เอ่อตรงนั้นผมผมไม่ได้วัดแสงไฟว่าจะอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุแค่ไหนนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าก็คือเหมือนประมาณแบบตอนที่ผมเหยียบอะไรแบบดังครอบแคบน่ะก็คือน่าจะประมาณสักสิบเมตรได้แล้วผมหักหลบ
อืม เหยียบเดี๋ยวนะคุณอันนี้ถามแบบตรงไปตรงมานะคะคือทราบว่าไฟถนนไม่มีแล้วทราบว่ามืด ครับ
แต่ทีนี้พอมันเข้ามาใกล้ไฟรถเรามันมันส่องพอจะเห็นไหมว่ามันมีร่างคนหรือมีอะไรสักอย่าง
แบบเหมือนกับ นูนๆ กองอ่า พอพอเห็นครับครับพอเห็นพอเห็นที่จะแบบมาเหมือนประมาณแบบว่าพอพอเห็นปุ๊บผมตัดสินใจหักหลบหักหลบขวาเลยทันทีเลย
ที่เห็นน่ะเห็นเป็นคนเลยหรือเปล่าคะ ก็คือเห็นเป็นร่างครับแต่เพียงแต่ว่าผมมองไม่เห็นหัวคนแล้วนะ
อ่าลักษณะที่ที่คุณบอลมองเห็นเนี่ยนะคะโทษนะคือว่าที่บอกว่ามองไม่เห็นเป็นหัวคนแล้วเนี่ย
คือหัวเนี่ยหันหันไปทางที่รถวิ่งหรือว่าขวางถนนอยู่คะ อ่าร่างร่างคนขวางครับ
ขวางถนนอยู่แต่ส่วนน่าจะส่วนหัวน่าจะหันเข้ามาหาเส้นสีเหลืองนะครับ อืม
สีเหลืองกลางถนน อืม แล้วตอนที่เข้าไปเนี่ยเห็นชิ้นส่วนของรถบ้างไหมคะ
ตอนที่เข้าไปคือตอนที่ผมขับเข้าไปใช่ไหมครับ ใช่พอยิ่งเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้นะคะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น ไม่เห็นชิ้นส่วนอะไรเลยเหรอ ใช่ครับตอนนั้นผมไม่เห็นชิ้นส่วนอะไรเลย
คือถ้าถ้าเท่าที่เหยียบมาผมก็ยังผมก็ยังข้องใจอยู่ในในเหมือนประมาณเศษเศษที่ผมเหยียบคือมันคืออะไรไงครับ
คุณบอลตอนที่เข้าไปใกล้เนี่ยนะคะถ้าเห็นว่ามีร่างหนึ่ง ไม่มีศีรษะแล้วเนี่ยนะไม่มีหัวแล้วนะคะ
ครับ ตอนเข้าไปเห็นว่ามีกี่ร่าง ร่างเดียวครับ ใช่ครับ อ้าวเหรอ
เมื่อกี้ฟังจากคุณอานี่ดูว่าเขาไม่ได้ไกลกันมากเท่าไหร่นะคะสำหรับน้องสองคนที่นอนเจ็บอยู่ตอนแรกอะ
ไม่เห็นอีกคนนึงใช่ไหม ไม่ไม่เห็นครับไม่เห็นเลยครับเพราะว่าผมเห็นก็คือคือตกใจก็คือผมมาเลนในอยู่แล้ว
อืมอืม อ่าผมมาผมมาเลนขวาอยู่แล้วก็คือยิงยิงตรงมาพอลงจากเนินเสร็จปุ๊บก็เห็นไฟแวบ
แล้วก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรว่าจะมีที่เกิดเหตุพอมา ถึงใกล้ๆเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงอ่าเหมือนคล้ายๆรถเหยียบอะไรสักอย่างแล้ว พอมาประจันหน้าพอดีก็คือร่างคนจอดไอ้ขวางขวางอยู่ผมก็หักหลบทันทีเลย อ่า
ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหรือว่าเกิดเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าผมก็ไม่ได้ทราบเลยครับ
คุณคุณบอลขับมาพร้อมกับรถกี่คันจำได้ไหมคะ ถ้าเท่าที่จำได้ผมไม่ได้ขับมาพร้อมกับคันไหนเลยครับ
มาคันเดียวคล้ายคล้ายคันเดียวโดดเลย อ๋อก็ก็คือทิ้งช่วงใช่ไหม
ไม่ใช่ ว่าเอ้ย ผมเห็นรถตามหรือผมเห็นรถนำผมไม่มีใช่ไหม ใช่ครับทิ้งช่วงเอ่อถ้าถ้ารถถ้ารถนำถ้ารถนำนะน่าจะประมาณคือตั้งแต่ การเริ่มต้นผมอ่าออกออกออกจากที่เอ่อ
ถนนคือภายหลังแล้วอะพี่ก่อนที่จะมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ยังไงคะแปลว่า ก็คือเหมือนประมาณแบบว่าเอ่อ
ผมได้ให้น้องจอดทำธุระทำธุระส่วนตัวข้างทาง ครับ อ่า
พอทำธุระข้างทางเหมือนประมาณแบบมีรถแซงเราไปตอนนั้นนะครับน่าจะประมาณหนึ่งถึงสองคันได้
อะไรประมาณนี้ครับ โดยที่แซงไป หนึ่งถึงสอง คันได้มองไหมคะว่าเป็นรถ
รถกระบะรถยนต์รถแบบไหน อ่า เอ่อ ได้ได้ได้ได้มองอยู่ครับ
แต่แข่งผิวเผินถ้าเท่าที่จำได้น่าจะเป็นรถกระบะ สีอะไรจำได้ไหมคะ เอ่อ
น่าจะเป็นสีขาวเหมือนกันครับเพราะว่าวันนั้นน่ะถ้าเท่าที่ถ้าเท่าที่มองดูมีรถสีขาว
ค่อนข้างที่จะแบบ สองถึงสามครั้งขึ้นไปครับประมาณเนี้ย ขาวหมดเลยเหรอ?
ใช่ครับรถกระบะที่ผมตอนตอนแรกที่อ่าตอนแรกที่น้องอ่าน้องขับรถแซงตอนแรก
น้องขับรถแซงตอนแรกก็เป็นคันกระบะสีขาว ครับพอผมไปจอดอ่าทำธุระ ค่ะ
ปุ๊บคือเปลี่ยนกันขับแล้วทีนี้พอ เปลี่ยนกันขับเสร็จปุ๊บ อ่า
ก็มันมีรถแซงเรานำหน้าขึ้นไปตอนที่ผมทำธุระอยู่ ครับ ค่ะ
รถกระบะ น่ะ ก็เห็น ใช่ก็เป็นก็เป็นสีขาวใช่ครับ
ส่วนคันคันอีกคันนึงเป็นเป็นรถลักษณะไหนคะรถยนต์
ก็รถรถยนต์ครับแต่ผมไม่สามารถที่จะจำจำได้เพราะว่าการทำธุระผมหันคือหันหลัง
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะจำได้สองคันใช่ไหมหรือหรือมีมากกว่านี้คะ ถนน
จำได้แค่นี้ครับจำได้แค่สองคัน อ่าเอ่อตอนตอนที่ขับมาถึงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
จากที่คุณบอลตรวจใต้ท้องหรือใต้ท้องรถหรือว่าแม้กระทั่งไอ้ตรงตัวแบบสรรมันเนี่ยนะคะ
คือ ตกลงเรารู้ไหมว่าลักษณะที่เราเหยียบเนี่ยมันน่าจะเป็นการเหยียบ ของที่เหมือนกับ แข็ง หรือไม่แข็งมาก
อ่าครับก็เหมือนประมาณแบบว่ารู้สึกได้ว่าอาจจะไม่แข็งมากประมาณเนี้ยครับ
แล้วมันมีไอ้ตกลงว่าพอกลับไม่ไม่ใช่ที่ปั๊มนะพอกลับไปถึงบ้านหรือจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
ได้ได้ได้ไปจับได้ไปเอาออกมาดูไหมคะว่าตกลงมันคืออะไรคะ อ๋อไม่ไม่ครับ
ก็คือยังยังคือเหมือนประมาณแบบว่าสาดไปแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะหลุดไปไปเอง
อ่าอ่าครับ ถามแบบตรงไปตรงมานะคะเรียนถามเผื่อว่ามันมันมี
มันมีเหมือนเลือดหรือมีเหมือนชิ้นส่วนเนื้อคนติดอยู่ที่ส่วนใดของรถเราบ้างไหมคะ
อืมถ้าตรงนี้ผมไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ได้ไปดูครับเพราะว่าหลังจากที่เอ่อ
ได้เกิดเกิดเหตุแล้วเอารถเข้าอุบลก็คือเป็นเป็นน้องผู้หญิงแล้วครับที่ใช้ที่ใช้รถแล้ว
ตั้งแต่วันตั้งแต่วันนั้นเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยล้างรถไปยังคะ
น้องน่าจะได้ล้างแล้วมั้งครับ คิดว่านะ อ่า อ่าตอนที่คุณบอลดูดูด้านหน้าตรงมุมซ้ายใช่ไหม
มุมซ้ายหน้าใช่ไหมคะ อ่าอย่างอย่างแผลที่เราเห็นอันเนี้ยไม่มันมันมีอยู่นานยังคะ ครับผมครับ
ที่มันเป็นรอยขูดสีดำมี มีมาก่อนหน้านี้แล้วครับพี่
แล้วแผลตรงอื่นตรงบริเวณด้านเนี่ย หัวมุมด้านซ้ายด้านหน้าด้านข้างเนี่ยมันมีอีกหลายรอยไหมคะที่มีอยู่อะค่ะ
ไม่ไม่มีรอยเลยครับพี่ มีแค่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ถ้าเท่าที่ผมเห็นก็มีอยู่แค่นี้ครับ
เอาล่ะคุณบอลค่ะ ไปพบตำรวจมาเสร็จแล้วตำรวจนัดอีกไหมว่าให้มารอบไหนอีกอะคะ
ก็คือตอนนี้คือให้ปากคำไปแล้วครับแล้วก็มีนัดนัดเซ็นเอกสาร
นัดเซ็นเอกสารก็คือแต่ผมก็เซ็นเซ็นไปในจำนวนหนึ่งแล้วล่ะครับ
ที่เป็นคือสืบเป็นพยานสืบหรือว่าเป็นที่ให้ปากคำก็คือให้ทางตำรวจคือเขาจะจะจัดการ
ค่ะคุณคุณบอล ได้ คือได้ได้พบคุณอาที่ออกมาร้องเรียนแล้วใช่ไหมคะ

แล้วยังมีอะไรคาใจ อีกไหมคะขอเบอร์ติดต่อกันไว้ไลน์ติดต่อกันไว้ไหม อ๋อมีมีมีเบ

เพราะว่าถ้าถ้าที่ผมรู้ข่าววันคืนคืนก่อนที่ผมจะเข้าไปหาตำรวจผมก็โทรหาเลยครับ
คุณบอลรถเรามีกล้องหน้ารถไหมคะ
มีครับแต่น้องเหมือนประมาณแบบว่าถอดถอดที่อันนั้นออกแล้วก็เสียบชาร์จแบต

อ๋ออ๋ออ๋อแล้ว คือตอน ตอนตอนที่น้องใช้รถขับขับรถกลับมาบ้านหรือว่าจะไปก็คือมันประมาณนั้นว่าเราเราจะโทรคุยกัน
แล้วก็คือเหมือนจะประมาณแบตจะหมดมันน้องก็เลยถอดเสียบชาร์จแบตอะครับ

ใช่ครับคือที่จริงถอดมาตั้งนานแล้วตอนถอดถอดตั้งแต่สองวันที่แล้วก่อนที่จะวันเกิดเหตุ
เอาล่ะค่ะได้ข้อมูลค่ะยังไงขอบคุณคุณบอลมากเลยนะคะ

สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเหลือเวลาอีก เล็กน้อยนะคะอีกคนหนึ่งที่สามารถจะบอกได้ว่าเท่าที่เห็นเห็นอะไร
เพราะว่า แทบจะเป็นคนแรกเลยนะคะที่อยู่ในบริเวณนั้นที่ได้ยินเสียงอุบัติเหตุแล้วก็ออกมาที่ถนนสักครู่ค่ะ
คุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะก็ขอใช้ชื่อสมมุติเช่นเดียวกันเรียกว่าคุณเอนะคะคุณเอสวัสดีค่ะ

คุณเอเนี่ยออกมาตอนที่ได้ยินเสียงอุบัติเหตุเลยใช่ไหม

คุณเอออกมาแล้วเห็นอะไรบ้างคะ
ก็มันมืดมากครับพอดีจุดที่ผมยืนอยู่กับสถานที่เกิดเหตุห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ ก็ก็ก็ ค่ะ
พอเห็นพอเห็นท้องรถนิดหน่อยครับว่ารถรถตะแคงคว่ำอยู่
คุณเอตอนที่คุณเอเห็นแวบแรกเนี่ยนะคะ มันมันเหมือนเป็นแค่รถคันเดียวประสบอุบัติเหตุหรือว่าชนกันคะ
เห็นเป็นรถคันเดียวครับเพราะเพราะเสียงมันเป็นอย่างนั้นแล้วเสียงมัน แล้วก็ปั้ม แล้วผมก็รีบวิ่งออกมาครับ

ใช่ครับเหมือนเหมือนจะเสียหลักแล้วก็นี่แหละครับเสียหลักแล้วก็มีเสียงชน
คุณเอค่ะจากจุดที่คุณเอได้ยินเสียงนะแล้วก็วิ่งออกมาที่เห็นถนนเนี่ยมันห่างกัน ถึงนาทีไหมไม่ถึงใช่ไหม

ครับก็ก็ได้ยินเสียงก็วิ่งออกมาเลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเอาจากคุณเอเนี่ยคือไม่น่าจะชนกับรถคันไหนใช่ไหมคะ

คุณเอเห็นว่าน้องสองคนนี้เนี่ยหลุดออกมาแล้วก็นอนอยู่ที่ถนนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ครับตอนตอนนั้นผมผมไม่เห็นนะครับพอดี

มันมืดมากครับระยะแค่ห้าสิบเมตรก็มองไม่เห็นแล้วครับ
ค่ะแล้วคุณเอทำยังไงบ้างคะ
ผมก็ยืนอยู่ข้างถนนพอดีผมอยู่กับยามครับยามยามของบริษัทตรงตรงตรงที่ผมอยู่

ก็โบกไฟนั่นแหละครับโบกไฟเหมือนผมมีโทรศัพท์แค่เดียวไม่รู้ว่าจะทำอะไรตอนนั้น
สีและจำยี่ห้อไม่ได้ครับเพราะมันมืดแล้วมัน
เร็วมาก ค่ะ เร็วน่าจะร้อยสี่สิบประมาณนี้ เร็วมากครับ

แต่ไม่รู้ว่าอะไรณตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเป็น

ผมก็ไม่รู้ว่าชนอะไรผมก็โทรบอก
นี่แหละครับ หกหกเก้า มันเป็น เดี๋ยวนะเอางี้

ที่เห็นวิ่งไปเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยกระบะแน่

แต่แต่ยี่ห้อกับสีไม่รู้ล่ะ

ขอนิดนึงมันเป็นรถโหลดต่ำไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่โหลดครับไม่โหลด
ถัดมาที่เราจำได้คืออะไรคะ

จำรูปลักษณะได้ไหมคะ?

แล้วคันที่สามพอจำได้ไหมคะ

ผมทั้งโทรทั้งเรียกทั้งเรียกคนเข้าใจ

คันแรกที่เราเห็นแวบแรกที่ไปคือกระบะใช่ไหมคะ

ทีนี้ขอกลับมาที่เสียงเมื่อสักครู่นี้นะคะ

มันเป็นระยะเป็นร้อยเมตรเนี่ยนะคะเราเห็น

ได้ยินเสียงด้วยเหรอได้ยินครับได้ยินเสียง

เสียงเสียงลักษณะลักษณะชน
อืม

น่าจะชนเต็มครับ

แล้วได้ยินเสียงไปต่อเลยหรือหยุดหรือยังไงคะ

แล้วคันถัดมาที่เราเห็นที่ตามไปเขาทำยังไงคะ

แต่คันต่อมาจะจะจะ
ก็ หักเลี้ยว

หักหลบไปไปทางซ้ายหรือทางขวาคะ

ใช่ครับ อ่า แล้วคันถัดถัดมา
ได้ได้ดูไหมคะว่ามันเป็นแบบไหน

ทีนี้คุณคุณเอตรงนั้นเนี่ยนะคะ
มันมีกล้องวงจรปิดที่เป็นของชาวบ้าน

มันไม่ไม่น่า

มีแต่ของตรงบริษัทผม
แต่มันมันจะอยู่ข้างในบริษัทนะครับ

มาขอ

ที่เกิดเหตุด้วยไหมคะ ผม

ไปแล้วพอดีมีมีพี่เขาไป

พอดี รอให้กู้ภัยมาผมก็อาบน้ำ

ไปที่เกิดเหตุครับ อืม คุณเอ

เส้นนี้ บ่อยครับบ่อยมาก

ประมาณสองกิโลครับสองกิโลน่าจะได้เพราะทางตรงยาวมากประมาณสองกิโลครับ อ๋อ คือแปลว่าตรงที่คุณเอพอผมออกกำลัง กายทุกวัน

ใช่ครับประมาณกิโลเลยครับ อ๋ออ๋อ อ่า มันไกลมาก

ยนต์สีขาวอะ เออคุณ มีครับมีครับ
พอจะนึกออกไหมว่ามันมันมันจะมาจากไหนได้อะคะ
ผมว่าน่าจะมาจากคันที่ชนนี่แหละ
ผมไม่รู้ว่าคันไหนเหมือนกันครับ
แต่หยุดณตอนนั้นผมเห็นก็ก็ก็
ก็มีชิ้นส่วนนี่แหละครับสีขาว

ทีนี้ฉันขอกลับมาย้อนสุดท้ายแล้วว่า
ที่ที่บอกว่าที่เราเห็นแวบแรกเลยหลังจากเราวิ่งออกมา
คันที่เราเห็นคันแรกที่วิ่งไปคือรถกระบะเนี่ย
แต่คุณเอก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นสีขาวหรือไม่ถูกไหมคะ
ไม่ไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สีขาวครับ

ชิ้นส่วนนี้มันอยู่ตรงไหนของถนนคะคุณเอ

ค่ะที่ตำรวจเขาเก็บได้ที่มันเป็นสีขาวสองสามชิ้นเนี่ย
ก็อยู่แถวบริเวณตรงตรงตรงศพนั่นแหละครับ
มันอยู่ฝั่งไปไปทางไปทางป่าซ้ายมือหรือมันอยู่ไปทาง เลนสวนคะ
อยู่อยู่ทางซ้ายมือครับฝั่งรถรถที่ที่อันนี้แหละครับ
แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวใช่ไหม
ก็น่าจะเกี่ยวผมว่าน่าจะเกี่ยว น่าจะเกี่ยว อืม
ไม่เป็นไรค่ะคุณเอเพราะว่าจริงแล้วคดีนี้เนี่ยยัง
จริงเท่าที่ฟังทั้งสามท่านวันนี้ในรายการเราอาจอาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ
และคิดว่าตำรวจน่าจะมีน่าจะมีวัตถุดิบในคดีค่อนข้างจะมากนะคะ
โดยเฉพาะเดี๋ยวรอตำรวจไปสอบน้องที่หนึ่งคนรอดชีวิตนะคะบาดเจ็บเนี่ยคนนี้น่าจะ
ได้เยอะเหมือนกันนะคะยังไง ครับครับ เพราะเพราะอีกคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอีกคนนึงเขานั่งอยู่ข้างๆไม่ไม่โดนชนครับเขานั่งอยู่ข้างถนนเลยครับเขาก็เลย มีสติอยู่ครับเห็นเห็นคน เห็นเห็นกู้ภัยเขา เขาเขาพูดใน วงตรงนั้นครับ คือ อะคนที่เจ็บคือนั่งอยู่ข้างถนนเหรอ?

ยังไงเบื้องต้นขอบคุณก่อนสำหรับวันนี้นะคะ
ครับผมครับ ครับผม ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะก็
เป็นข่าวที่มาให้ช่วยกันนะคะถ้าใครมีถ้าใครมีกล้องหน้ารถ

อีกสักครู่คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่สวัสดีค่ะ